มาดูอีกศึกหนึ่งเมื่อกี้ลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นทอดใช่ไหม ใช่
อันนี้ศึกแย่งโคต้าลอตเตอรี่ครับ โอ้ย
วันนี้กองสลากใช่ไหมคุณผู้ชมเขาจะเปิดให้ผู้ค้านะ
บางคนมาจองคิวอะคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม เหรอ?
เอาป้ายเป็นป้ายฟิวเจอร์บอร์ดอะนะ เนี่ย อ่าเขียนว่าอะไรอะ
เขียนไว้แล้วก็ติดจองลอตเตอรี่ฮะติดไว้ตรงคันเร่งมอเตอร์ไซค์แบบนี้เลย
จองลอตเตอรี่คิวที่หนึ่ง คิวที่หนึ่ง
แสดงว่านี่มาเช้าเลยเพราะเขาเปิดให้จองตอนเจ็ดโมงครึ่งนะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจชุดสายตรวจสภ.เมืองพัทลุงไปกันสี่นายครับ
ริมถนนอภัยบริรักษ์ที่พัทธลุงเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยโทรมาแจ้งตำรวจ
ว่าตำรวจตำรวจมาช่วยเจรจาหน่อยเรื่องคิวกดจองสลากเนี่ย
พอตำรวจไปถึงไปเจอมอเตอร์ไซค์ซูซูกิสีแดงสภาพก็เก่าอยู่เหมือนกัน
จองว่าคิวที่หนึ่งเลยแขวนไว้ไม่มีใครรับว่าเป็นเจ้าของนะแม่
พอตำรวจมาไม่มีใครรับเป็นเจ้าของเลยฮะ เพราะว่าวันนี้ครับ
เพื่อจะไปขายในงวด สิบหก ตุลาคมนี้ โดยเริ่มกดกันตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่ง
ทีนี้ครับคุณสุชาติดำแก้วอายุหกสิบสามปี
เขาบอกเขาว่าจ้างให้คนมานอนเฝ้าจองคิวหนึ่งบริเวณหน้าตู้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
พอถึงเวลามากดซื้อเนี่ย มีนางพัศพรดุลพินิษฐ์
อายุหกสิบเจ็ดปีเดินทางมาถึงแล้วก็แสดงตัวว่าเธอนี่แหละ
เป็นเจ้าของมอเตอร์ไซคันที่จอดอยู่หน้าตู้
พร้อมกับหลานชายอีกคนนึงด้วยคุณพัศพรเนี่ยมากับหลานอีกคน
ทีนี้แหละ พี่สุชาติไม่พอใจอะสิก็เลยโต้เถียงกันตกลงกันไม่ได้ครับ
ตำรวจก็ต้องเป็น เป็นคนกลางเป็นกรรมการเป็นผู้ตัดสินไกล่เกลี่ย
โดยให้นายสุชาติซึ่งจ้างจ้างคนมานอนจองคิวเนี่ย
ต้องได้สิทธิ์กดก่อน แล้วคิวที่สองเป็นคุณพัศพรกับหลานชาย
ตำรวจคอยยืนคุมอยู่ด้วยนะนี่ยืนคุมเลย
เป็นพยานอยู่ไม่ห่างครับกลัวเดี๋ยวจะทะเลาะกัน
ปรากฏว่าแย่งกันแทบตาย คุณผู้ชมฮะสรุป ว่าทั้งสามคนเลยนะ ค่ะ
ยังไง ทั้งพี่สุชาติทั้งพี่พัสพรและหลานชาย
ไม่ได้ตั้งไม่ได้ไม่ตั้งคนเดียวเลย
ซื้อไม่ได้สักคนเดียวครับเพราะโคต้ามันเต็มก่อน
เรียบร้อยฮะวงแตกแยกย้ายกลับบ้านเลยฮะ
แม่จองตั้งแต่เมื่อวาน บางคนเอามอเตอร์ไซค์มาจอง